ไปดูกันหน่อยไม่รู้พายุเข้าไหมรัฐสภา

วันนี้วันสุดท้ายแล้วสำหรับการประชุมรัฐสภาสมัยวิสามัน
อภิปรายหาทางออกที่เป็นความขัดแย้งที่เกิดขึ้นนะ

สำหรับการเรียกร้องให้นายกลาออกเพื่อยุติปัญหานี่แหละ

เขาก็อภิปรายกันมาตั้งแต่ช่วงเช้าเหมือนเมื่อวานนี้แหละ

เพราะเขาบอกแล้วว่าเป็นการอภิปรายแบบที่จะต้องเปิดเผย
ฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลและวุฒิสภาเขาก็สลับสับเปลี่ยนกัน

ก็ต่างคนต่างนำเสนอข้อเท็จจริงของฝั่งตัวเอง

นายชัยวุฒนาคมนุสรสสพพลังประชารัฐบอกว่า
การจัดชุมนุมทุกครั้งเนี่ยมันต้องใช้เงินนะ
แล้วคนที่เข้ามาชุมนุมเนี่ยเขาเอาเงินมาจากไหนเหรอ

ตั้งข้อสังเกตตั้งคำถามขึ้นมาว่า

แล้วกลุ่มผู้ชุมนุมกลุ่มนี้เขาเอาเงินมาจากไหน

หรือจะมีนักการเมืองบางกลุ่มใช้กระแสการชุมนุม
เป็นเครื่องมือในการเข้าสู่อำนาจหรือเปล่า
หรือจริงแล้วเนี่ยมีเป้าหมายที่ไม่ใช่นายกรัฐมนตรี
แต่เป็นอะไรที่มากกว่านั้นหรือเปล่า

เขาบอกว่า ถึงต่อให้นายกรัฐมนตรีประกาศลาออก

เพราะกลุ่มผู้ชุมนุมต้องการมากกว่านั้นหรือเปล่า

อันนี้คือข้อสังเกตที่เขาตั้งไว้นะคะ
ส่วนทางด้านนายวิโรธลักษณะอดีศร
สสพักเก้าไกลก็อภิปรายบอกว่า
สิ่งที่รัฐบาลกำลังทำอยู่ตอนนี้เนี่ยนะ
ไม่ต่างจากการนำฟืนเข้าไปในกองไฟเลย
การจับกลุ่มแกนนำแบบจับแล้วจับอีก
จับวนไปขังวนไปแบบนี้เนี่ย
รวมถึงพฤติกรรมยุโยงให้คนเกลียดกัน

มันคล้ายกับเหตุการณ์หกตุลาสองห้าหนึ่งเก้าเลยนะ
ไม่น่าเชื่อว่าวันนี้ยังมีการใช้คำว่า
ชังชาติและล้มเจ้าขึ้นมากล่าวหากันอีก
นำทหารตำรวจสวมใส่เสื้อสีเหลือง

ซึ่งเป็นความพยายามแบ่งประชาชนสองฝ่าย

ถ้าอยากจะคลี่คลายลงให้ได้จริงเนี่ย
จริงแล้วต่างฝ่ายต่างต้องปรับโทนลงนะ
ลดการดูถูกเหยียดหยามอีกฝ่าย
แล้วขอเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรี
ช่วยเสียสละลาออกจากตำแหน่ง
และให้พักร่วมรัฐบาลพิจารณาถอนตัว
แล้วก็เลือกนายกคนใหม่ที่เป็นอิสระ
จากกลไกของคอสชฟังทั้งคู่พูดหน่อยนะคะ ไม่รู้แม้
กระทั่งว่าตนเองเป็นเจ้าหน้าที่รัฐอยู่หรือเปล่า ไม่ได้อยู่ในสถานะที่เป็นตัวกลางใน
ปัญหานี้ได้อีกแล้ว ผมจึงขอเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
เสียสละลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
รวมทั้งขอให้พักร่วมรัฐบาล
ได้พิจารณาถอนตัวจากการร่วมรัฐบาล
แล้วเลือกนายกรัฐมนตรีคนใหม่
ที่เป็นอิสระจากกลไกของคอสช.
ให้มาขับเคลื่อนการแก้ไขรัฐธรรมนูล
โดยสสรที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชน
จากนั้นจึงยุบสภาแล้วคืนอำนาจให้กับประชาชนเสีย การที่
ดูข้อเสนอของใครนะครับ เราต้องดูเจตนานะครับว่า
เขาจริงใจเขาคิดอย่างไรกับเรา วันนี้ผู้ชุมนุม คิดอย่างไรกับบ้าน
เมืองครับ ผมว่าวันนี้พี่น้องคนไทยทั้ง
ประเทศ รู้หมดแล้วครับ ถ้าไม่รู้เขาคงไม่มาใส่ซื่อ
ลืองชุมนุมกันทุกจังหวัด เขาไม่ได้ทะเลาะกับหมา เขา
นั้นถ้าลาออกมันก็ไม่จบแล้วจะมีการต่อรองตำแหน่งกันมากมายรัฐบาลจะอ่อน

เพราะถ้าเกิดคนฟังจะรู้ว่าเป็นการเปรียบเทียบท่านนายกเป็นหมาครับ
ผมขอให้ถอนคำว่าหมาครับเพื่อให้เกียรติท่านนายกรัฐมนตรีด้วยครับ
ไม่เป็นไรครับนายกไม่ประท้วงก็ไม่เป็นไรครับ
ครับเชิญต่อให้จบฮะ ไปแล้วหรือยัง

สมัยนั้นท่านทำอะไรกัน เนี่ยค่ะ

ส่วนที่ประชุมนะคะนายกรัฐมนตรีก็ลุกขึ้นเหมือนกัน

ลุกขึ้นชี้แจงตอนนึงบอกว่า
มีการทำลายสถาบันครอบครัวเกิดขึ้น

ลูกศิษย์ไม่เคารพครูบาอาจารย์
ก็อยากจะทวงถามกลับไปว่า

ยอมไหม ยืนยันนะคะนายกบอกว่า

แต่แค่ว่ามันคือหน้าที่ที่นายกต้องทำค่ะฟังนายกพูดดีกว่าค่ะ
ทั้งหมด วันนี้มันเกิดขึ้นในประเทศไทย ลูกไปเคารพพ่อแม่ ลูกศิษย์ไม่เคารพครูอาจารย์ ผมถามว่าถ้าเป็นครอบครัวของใครก็แล้วแต่

การที่ท่านบอกว่าให้ผมทำสามหนึ่งสองสามสี่

ถ้ายังไม่จบผมก็จำเป็นต้องทำให้มันจบ

ผมไม่ได้ต้องการที่จะรักษาอำนาจไว้ให้นานที่สุดนะครับ

วันนี้เป็นวันสุดท้ายของการประชุมร่วมรัฐสภาอภิปรายหาทางออกของประเทศนะคะ
ซึ่งเขาก็มีช่วงเวลาเส้นตายแล้วแหละว่า
ยังไงก็ตามวันนี้ต้องประชุมให้เสร็จก่อนห้าทุ่ม

ก่อนที่จะมีการปิดประชุมสมัยวิสามัน

ตกลงแล้วเขาจะคุยกันหาทางออกออกมาได้ข้อสรุปอย่างไรบ้าง
เพราะว่าอันนี้เป็นการประชุมแบบที่ไม่ได้มีการลงมติไง
แต่ก็คือเหมือนอภิปรายร่วมกันเพื่อจะหาทางออกให้กับประเทศตอนนี้

แล้วถ้าได้แล้วใครจะต้องทำอะไรบ้าง

หลังจากนี้เนี่ยเดี๋ยวต้องรอดูกัน